รายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดเก้า นะครับ

ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราอินโดนีเซียนะครับ

และก็ล่าสุดนี้ห่างจากภูเก็ตเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร
คาดว่ามีโอกาสเกิดสึนามิ
สอบถามล่าสุดครับกับคุณณัฐวุฒิแดนดีผู้อำนวยการส่วนเฝ้าระวังและติดตามแผ่นดินไหวและสึนามิ

ครับล่าสุดนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
เอ่อ ซึ่งจากตัวที่เกิดเหตุนะฮะตำแหน่งการเกิดแผ่นดินไหวตัวนี้มันอยู่ถัดจากจุดแนวมุดตัวฮะประมาณสักหกสิบกิโลเข้าไปในทางทะเลทางทางอันดามันนะครับ
ก็เลยมีโอกาสที่จะเกิดตัวซึนามินี่น้อยหน่อยนะฮะ
จากการตรวจสอบล่าสุดนะครับ จากสถานีธนาบาร่าที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะสถานีวัดระดับน้ำทะเลเนี่ยไม่พบการเปลี่ยนแปลงของการเกิด สึนามินะครับ
ตอนนี้เราก็เลยฟันทงว่าตัวซึนามิไม่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ
แต่ถ้าจะเกิดเนี่ยก็เกิดลักษณะของเป็น local สึนามิที่เป็นขนาดเล็กมากๆนะฮะไม่มีผลกระทบนะครับ ค่ะ
ฟังข่าวนี้ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะที่ภูเก็ตอาจจะตื่นตระหนกตกใจพอสมควรนะคะท่านผอคะ
ชี้แจงทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่หน่อยค่ะ
ภูเก็ตเนื่องจากอยู่ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งที่เกิดมันอยู่ฝากหนึ่งของของตัว อันดามัน
เอฟเฟคก็จะน้อยนะครับถ้าเกิดนะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราฟันทงแล้วว่ามันไม่เกิดนะฮะ
หรือว่าตัวที่คนที่อยู่ในเมืองนะฮะที่มีอาคารสูงมาเนี่ย
สบายใจได้เวลาผ่าน มาจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วณขณะนี้เนี่ยครับผมครับสบายใจ ได้ครับ
ในฝั่งอันดามันเองเนี่ยตอนนี้คือไม่ต้องเตรียมการอะไรใดๆเลย

ครับผมเพราะผมเช็คจากตัวข้อมูลที่จะมีสถานีตรวจวัด
ของในตัว ระดับน้ำทะเลนะครับที่อยู่ใกล้เคียงแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
แต่ว่าก่อนอันนี้มีคำเตือนบอกว่าอยู่ในขั้นเฝ้าระวังคำเตือนนี้ออกมายังไงครับท่าน
คือโซนที่เกิดเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกับการเกิดตัวซึนามิในครั้งก่อนนะครับ
แล้วก็เฝ้าระวังดูว่าขนาดมันก็ใกล้เคียงพอสมควรนะครับ
แล้วก็ที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกิดกรณีนี้ได้

ยังคงต้องเฝ้าระวังว่าจะมีเหตุแผ่นดินไหว

แล้วก็ก็คงจะลดลงไปเรื่อยๆตามตามตามการเปลี่ยนแปลงของปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ ครับ

ท่านผอค่ะเนื่องจากว่าโลกโซเชียลเนี่ยข่าวสารไวมาก
ถ้าเกิดว่าประชาชนจะตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงนะคะ

ก็ที่ของหน่วยงานเรานะครับสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะครับ
กรมอุตุนิยมวิทยานะครับอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
earthquake dot p b dot go dot th นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์สอง นะครับ สามเก้าเก้า สี่ห้า สี่เจ็ด ครับ
ครับ ดังนั้นตอนนี้ปลอดภัยสบายใจหายห่วง
แล้วต้องยกเลิกคำเตือนเฝ้าระวังหรือยังครับณขณะนี้ยกเลิกหรือยังครับท่าน
เลิกเรียบร้อยนะครับ นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นข้อมูลแผ่นดินไหวแล้วก็ตามอยู่ตลอดนะครับว่ามันมี aftershock มีอะไรเกิดขึ้นในในช่วงเวลาถัดไปนะครับ ครับผมได้ครับ สอบ
ถามจากท่านผอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการส่วนเฝ้าระ ครับผม
วังและติดตามแผ่นดินไหวและสึนามิสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวคุณณัฐ

ยันว่าจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นขนาด เจ็ดจุดเก้า ความลึก สิบ กิโลเมตร บริเวณทางทิศ
วันตกเฉียงใต้ของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียห่างจากเกาะภูเก็ตประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร
เบื้องต้นตอนนี้ท่านผอยืนยันแล้วว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิดซึนามินะคะ
เพราะว่าจุดที่เกิดนั้นอยู่ค่อนข้างห่างออกไปจากเกาะภูเก็ต
ดังนั้นประชาชนในพื้นที่ไม่ต้องตื่นตระหนก
หรือว่าตกใจกับกรณีข่าวคราวที่เกิดขึ้น
สามารถสอบถามไปได้ที่สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะคะ
แล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับคนในพื้นที่แน่นอนค่ะ